คุณผู้ชมครับตอนนี้กำลังมีหลายหน่วยงานนะครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
รวมทั้งนักสำรวจถ้ำระดับโลก
กำลังร่วมกันสำรวจถ้ำทรายทอง
หนึ่งในถ้ำที่เชื่อว่าเชื่อมต่อกับ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
ซึ่งการสำรวจครั้งนี้หากประสบความสำเร็จ
ก็จะช่วยไขความลับของถ้ำหลวงว่ามีความยาวมากเพียงใดนะครับ
ส่วนข้อมูลที่ได้รับนั้นจะช่วยพัฒนาถ้ำหลวงได้อย่างไรในอนาคตบ้าง
เจาะประเด็นจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับ

และอุปกรณ์สำรวจถ้ำที่ทันสมัย
เดินเท้าเข้าไปในถ้ำทรายทอง
วรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ว่าถ้ำสายทองและถ้ำหลวงเชื่อมต่อกันหรือไม่
มิสเตอร์เวิร์ดอันสเวิร์ดรู้สึกตื่นเต้นและดีใจ

พร้อมกับผู้เชี่ยวชาญของไทยอีกมากมาย
และมั่นใจว่าการเริ่มต้นสำรวจถ้ำ

จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาในอนาคต
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการท่องเที่ยว
และที่สำคัญการสำรวจครั้งนี้
ต้องการไขความลับว่าถ้ำสายทองและถ้ำหลวง

จะทำให้ถ้ำหลวงขยับอันดับถ้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
เป็นอันดับที่หนึ่งจากอันดับสี่ในปัจจุบันก็เป็นได้
Make it the longest cave in Thailand, uh, but we need help from from everybody involved in in the project. เขาเขารู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วม
แล้วก็จะเป็นโอกาสที่จะแชร์ความรักกับถ้ำหลวงกับทุกคน
แล้วก็ในสองปีนี้เขาก็มีเป้าหมายที่จะช่วย
ทำให้ถ้ำหลวงเป็นถ้ำยาวที่สุดในประเทศไทย
เพราะตอนนี้มันอยู่อันดับอันดับที่สี่
แต่ถ้าได้หาวิธีที่จะเชื่อมต่อ
อย่างถ้ำสายทองกับถ้ำหลวงกับถ้ำอื่นอะไรอย่างนี้

แล้วก็อาจจะได้เป็นอันดับที่หนึ่งในความยาวในประเทศไทย
ปัจจุบันถ้ำที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย
คือถ้ำพระวังแดงจังหวัดพิษณุโลก
มีความยาว หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เมตร
อันดับสอง ถ้ำแม่ละนา จังหวัดแม่ฮ่องสอน
มีความยาว หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร
อันดับสามถ้ำใหญ่น้ำหนาวจังหวัดเพชรชบูรณ์
มีความยาว หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบเอ็ด เมตร
และอันดับสี่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
มีความยาว หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบหก เมตร
ซึ่งหากสำรวจครั้งนี้พบว่าถ้ำทรายทองและถ้ำหลวง
เชื่อมถึงกันจะทำให้ถ้ำหลวงมีความยาวเพิ่มขึ้นราว

สองพัน เมตร นายชัยพร
ริพรภัยบูลผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำ
หนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ได้เข้าสำรวจถ้ำครั้งนี้เปิดเผยว่า
เป้าหมายในการสำรวจถ้ำทรายทอง
เพื่อศึกษาธรณีวิทยาโครงสร้างธรณีสันธาร
แผนผังถ้ำและแบบจำลองกายภาพถ้ำ

เนื่องจากพบว่าจากปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม หมูป่า

ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการสูบน้ำบาดาล

ทำให้น้ำในถ้ำหลวงลดลงและช่วยเด็กออกมาได้
ซึ่งการสำรวจนี้จะนำไปสู่การหาพิกัดด้วยว่า
ถ้ำสายทองและถ้ำหลวงเชื่อมต่อกันจุดไหน
ผมมั่นใจว่าในส่วนนี้มันต้องมีเชื่อมกันใต้ดิน
ยกตัวอย่างเช่น การเจาะบ่อบาดาลที่หน้าถ้ำปากถ้ำ
เราเจอน้ำเจ้าโพงแห้งแล้วก็เจอไปที่โพงน้ำ

แล้วก็ที่สำคัญมันมีน้ำผุดน้ำผู้

เพียงแต่ว่าจะคนออกได้แค่นั้นหรือไม่
เพราะฉะนั้นเราจะต้องผมแนะนำให้มีการสำรวจ
ตั้งแต่ในถ้ำโถงแรกของของ ถ้ำหลวงถ้ำหลวงเลย
แล้วก็ปากถ้ำแล้วก็แนวขวางต่างพวกนี้นะ
เรามีของกรมน้ำบาดาลจะได้เครื่องมือชนิดใหม่มา
ซึ่งซึ่งจะจะสะดวกขึ้นเราจะทำแนว
แนวเนี้ยแนวขนานในภูเขาเลย
เพราะว่าเพราะฉะนั้นมันจะมั่นใจได้ว่า มันมีเชื่อมจริงหรือเปล่า

ถ้ามีโพรงเราสรุปได้ว่ามันเป็นระบบเดียวกัน
สำหรับโครงการศึกษาสำรวจธรณีวิทยา
และอุทธกธรณีวิทยาเทือกเขาหินปูน
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีระยะเวลาดำเนินการ สอง ปี
เบื้องต้นจะมีการจัดทำแผนผัง
สำรวจทางด้านอุทธกธรณีวิทยา
หาข้อมูลระบบการไหลของน้ำบาดาน

รวมไปถึงพัฒนาพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อรองรับการท่องเที่ยวการศึกษา
และการพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคตด้วย

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน